คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เอาคลิปมาโพสต์มีปัญหากับคุณป้าที่อยู่ตรงข้ามบ้าน
คือคุณป้าเนี่ยผู้ชายคนนี้อ้างว่านะฮะเอากระถางต้นไม้มาวางพื้นที่ส่วนกลาง
จนเขาเนี่ยถอยรถเข้าบ้านไม่ได้จนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คืออย่างนี้ฮะคุณป้าที่อยู่ตรงข้ามบ้านของคนถ่ายคลิปเนี่ย
เอากระถางต้นไม้มาวางหน้าบ้านซึ่งเป็นถนนส่วนกลางสี่กระถาง
หลังจากนั้นก็เอามาเรียงอีกสี่กระถาง
ตัวเขาเองวันนั้นถอยรถเข้าบ้านไม่ได้ก็เถียงกันครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะมกราคมที่ลำลูกกาปฐุมธานี
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนายทองดาวนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเขาถอยรถเข้าบ้านไม่ได้เพราะมีกระถางต้นไม้มาวางขวางเอาไว้
ก็เลยลงไปยกกระถางต้นไม้จากนั้นก็ถอยรถเข้าบ้านตามปกติ
คู่กรณีออกมาโวยวายเขาเล่าแบบนี้นะนะครับแล้วบอกว่าไปยกกระถางต้นไม้ของเธอทำไมนะครับ
ซึ่งแฟนของเขาก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแต่ฝั่งคู่กรณีปัดมือถือจนตกนะฮะ
แล้วเกิดการแม่ยื้อแย่งทำร้ายร่างกายกันหลังจากนั้นก็มีปากเสียงด่ากันไปด่ากันมานะครับ
คู่กรณีบอกอีกว่าให้ถ่ายคลิปเลยแล้วขู่ด้วยเดี๋ยวจะทุบรถของเขา
ส่วนตัวเขาก็ไปแจ้งความคู่กรณีเหมือนกันในข้อหาข่มขู่
หลังจากนั้นประมาณสองเดือนคุณผู้ชมมีหมายสารมาที่บ้าน
แฟนของเขาเนี่ยถูกจับฮะต้องเข้าคุกนะ
ตัวเขาเนี่ยนะครับต้องไปหาเงินห้าหมื่นไปประกันตัวแฟนออกมาสู้คดี
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับศาลจะนัดไต่สวน
เขาบอกว่าเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

มันไม่น่าถึงโรงถึงศาลเลยครับ เขาวิ่งมาเนี่ยปัดมือถือล่วงแฟนผม
ก็ตบไปมีการตบตีกันด้วยนะแต่ครั้งเดียวคือจบอะแฟนผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาปัดโทรศัพท์หรือ
แฟนผมก็สวนไปใช่ไหมล่ะโทรศัพท์ผมผมก็ล่วงไปแฟนผมก็ว่าคุณป้าทำไมถึงทำแบบนี้อะเอามาวางไว้แบบนี้ไม่ได้นะหนูถอยรถก็ไม่ได้กูจะวางจะทำไม อ้าวป้าทำอย่างนี้ทำไม่ได้จะทำอย่างนี้ไม่ได้ไงพี่เขาด่าเหมือนในคลิปเลย แฟนผมว่ามึงอย่ามาด่านี่ด่าแม่กูนะอะไรผิดแม่มึงเป็นอะไร
เป็นแม่มึงไงเขาพูดแบบนี้ไง

ยินดีนะครับนะฮะเราเปิดพื้นที่ให้นะครับ ค่ะ